ขยับมาดูสถานการณ์โควิดนะฮะบ้านเราประเทศไทย
ก็เปิดประเทศไปแล้วแต่ว่ายังมีหลายสถานการณ์มันอีหลักอีเหลืออยู่
เปิดประเทศแล้วแต่พรกรฉุกเฉินก็มี
ไปมาอยากจะมีการเปิดสถานบันเทิงอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันงงไปหมดแล้วว่าตกลงเราจะเปิดได้ขนาดไหน
แต่วันนี้ลุงตู่จะเคาะให้ดูฮะเคาะให้ดูเพราะว่าจะเป็นการประชุมสอบคอชุดใหญ่
ที่มีลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานการประชุม
และมีแนวโน้มที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของสอบคอใหม่
ก็คือมีการปรับโซนสีแดงปรับโซนสีที่เคยได้ชื่อว่าเป็นสีเข้ม
แดงเข้มพื้นที่ควบคุมสูงสุดตอนนี้ประเทศไทยจะไม่มีอีกแล้วนะ

ตากนครศรีธรรมราชสงขลานราปัตตานีแล้วก็ยะลา
เดี๋ยวจะปรับหกจังหวัดที่ว่านี้ไปเป็นโซนสีอื่นแทน
ดูตามสถานการณ์แต่ละการประเมินของแต่ละจังหวัดไปนะฮะ
และจะมีการพิจารณาต่อพรกรฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือน
เพื่อให้มันคล่อมคล่อมช่วงปีใหม่คือเปิดประเทศก็จริง
แต่ไม่สามารถที่จะเปิดอะไรทำอะไรได้ตามใจชอบ
จึงจำเป็นต้องมีกฎหมายเอามาคุมต่อไปฮะ
เช่นเดียวกันกับกระทรวงสาธารณสุข
อาจจะมีการเสนอเพื่อผ่อนคลายคลายล็อก
ให้กับบรรดาสถานบันเทิงทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเทคบาคาราโอเกะฮะ

คือจะเปิดสถานบันเทิงได้ สิบเจ็ด จังหวัด

เปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อสิบหก ธันวาคม
เดี๋ยวจะเปิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมปีหน้า
แต่การเปิดครั้งนี้ก็ไม่ได้เปิดแบบสุดซอย

แต่งดให้บริการคาราโอเกะ ฮะ

ให้ไปอยู่ในจุดที่มันอยู่ห่างกันหน่อย

แต่นี่คือเบื้องต้นที่กระทรวงสาธารณสุข

คลายล็อกสถานบันเทิงเปิดให้ทำมาหากินกันได้
แล้วจะเริ่มเพื่อที่ให้บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่เนี่ย

พันยี่สิบเอ็ด ฮะ อันนี้จะบอกว่างานงอกนะ อันนี้ไม่ใช่นะ

งานงอกเพราะว่ามีคนติดโควิด

ดังนั้นใครไปช่วง สิบสาม อะ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน

อย่าเพิ่งไปไหนในช่วงเจ็ดวันสิบสี่วันข้างหน้านี้นะฮะ
อันนี้เป็นรายละเอียดของพัทยามาจากจังหวัดชนบุรีฮะ
ส่วนที่เห็นตอนนี้คือบางซื่อ
ฉีดวัคซีนใหญ่สุดของบ้านเราประเทศไทย

บางซื่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เราเคยมีการฉีดแล้วเราก็บ่นไป

ไม่ต้องบ่นแล้วเพราะเขามีให้เลือกให้เลือกก็คือ

มากเลย มีเรื่องตัวเด็ดทั้งนั้นเลย

สวยเลือกได้มาก แต่ถ้าคุณยังอยากเฮ้ยเราติดอะติดความรู้สึกว่าแบบเดิมๆเนี่ย
ก็ได้แต่คุณต้องระบุรายละเอียดเป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่าบ้านเราประเทศไทยมันพัฒนาไปไกลแล้ว
แล้วทำไมต้องเขียนตัวเล็กกว่าเขาเพื่อนตัวอะไร

ตอนนี้บ้านเราประเทศไทยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน

แต่ ถ้าคุณอยากคุณยังอยากยึดติดกับอันเดิม โอ้โห

แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเนี่ยวันนี้สามารถเริ่มที่จะมีการจองได้

ทางแอปหมอพงหมอพร้อมแล้วนะ

เขาจะเป็นแม่ข่ายแต่จริงก็มีกระบวนการนี้มานานแล้ว

ว่าจะเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองหรือเข็มสามนะครับ

ยี่สิบห้า พฤศจิกายนฉีดไป สี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเอ็ด หรือ เจ็ดร้อยหนึ่ง โดส

ภาพรวมประเทศไทยตอนนี้ขยับไปแล้ว

เก้าสิบกว่าแล้ว ล้านแล้ว
นับถอยหลังประมาณสักเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ไม่เกินนี้
เป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดส

ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน

มีความหวังเหมือนกันว่าช่วงห้าธันวาคม
มีโอกาสที่เราจะขยับไปถึงห้าสิบล้านโดส

ค่ะลุ้นกันทุกวันนะคะ